นี้ที่ยโสธรค่ะมีวัยรุ่นคู่อริกันนะคะ
คือเป็นแบบต่างหมู่บ้านแล้วก็ทะเลาะกัน
บุกไปยิงคู่อริคาวงหมูกระทะเลยนะคะ
หมูกระทะอีกแล้ว ค่ะวงหมูกระทะนี่โดนยิงกันเลย
ตายไปหนึ่งค่ะนี่นะคะพนักงานสอบสวนสถานี
ตำรวจภูทรเริงนกทาจังหวัดยะโสธร
ก็ไปสอบปากคำเพื่อนของผู้ตาย แล้วก็ไปรวบรวมพยานหลักฐาน ครับ
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับเพื่อตามตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีนะคะ
คือประมาณสักตีสองครึ่งคืนที่ผ่านมา
วัยรุ่นเขม่นกันค่ะแล้วก็มายิงคู่อริ
ตอนที่ล้อมวงกินหมูกระทะอยู่กับเพื่อนนะคะ
จนบาดเจ็บสาหัสและสุดท้ายคือเสียชีวิตเลย
คือไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเริงนกทา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ แปดสิบสอง หมู่ แปด
บ้านหนองสมบูรณ์ตำบลสวาสตร์อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร
ผู้ก่อเหตุหนีไปนะคะแล้วก็หนีไปพร้อมปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะ
ผู้ตายคือนายวรุณกัลปพฤกษ์อายุ
ถูกยิงด้วยปืนไม่รู้ขนาดนะคะกระสุนเนี่ยเจาะเข้าไปที่ใต้ปากฝั่งซ้าย
หัวกระสุนเนี่ยก็ไปเหมือนแบบไปคาอยู่ที่ไทยทอยเนี่ยค่ะ
จากการสอบถามเพื่อนของผู้ตายค่ะแล้วก็อยู่ในที่เกิดเหตุ
ยังเป็นเด็กอยู่นะคะอายุสิบสี่เป็นผู้หญิงนะคะ ครับ
ก็เล่าให้ฟังว่าตอนเกิดเหตุเนี่ยก็มีกันประมาณห้าคนได้
ทั้งชายทั้งหญิงล้อมวงกินหมูกระทะกันอยู่ใต้ถุนบ้าน
มีผู้ตายแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยสามคนซึ่งก็เป็นเพื่อนรุ่นพี่ต่างหมู่บ้าน
นั่งร่วมวงอยู่ด้วยแต่ประเด็นคือก็ดื่มเหล้ากันไปด้วยอะค่ะ

ขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนสองคน
แล้วก็ไปจอดที่หน้าบ้านแล้วปรีเข้าไป
เอาเท้าเตะกั้นคอจนผู้ตายเขาล้ม
แล้วก็เอาปืนเนี่ยยิงใส่ด้วยนะคะ
นัดหนึ่งกระสุนมันเข้าไปใต้ปาก
แล้วผู้ก่อเหตุก็พากันหนี
ทีนี้ค่ะก็รีบนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
แต่สุดท้ายก็คือเสียชีวิตเพราะว่ากระสุนมันเข้าจุดสำคัญนะคะ

ระหว่างตัวผู้ก่อเหตุกับผู้ตายอะค่ะ
คุณยายของเด็กผู้หญิงคนนี้ค่ะ
คุณยายวิไลอายุเจ็ดสิบเป็นเจ้าของบ้าน
คุณยายก็เล่าให้ฟังเหมือนกันว่าเขาก็ล้อมวงกินหมูกระทะกันอยู่
มันก็เกิดเหตุตอนดึกนะยายก็ตกใจตื่นเพราะว่าได้ยินเสียงปืน
ตอนที่ลงมาดูเห็นแล้วว่าโอ้โหคนที่ถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่
คนที่ก่อเหตุก็เป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านนี่แหละ
ที่ไม่พอใจผู้ตายที่เป็นวัยรุ่นต่างหมู่บ้านแล้วก็มา
เหตุแบบนี้ค่ะ แม่นอนอยู่ทั้งบ้านแม่ก็แม่ก็นอนบ่หลับดอกเมียอยู่ตอนเขามายิงกันก็ได้ยินเสียงปืนแม่ก็เป็นหยังน้อมานี่สันโดนตื่นบางนึงแล่นขึ้นไปยายว่าสันอ่องยายยายแล้วเป็นหยังล่ะมันย่านยายย่านไปจากมันดุมันไม่หยังดอกว่าสันมันก็แล่นลงมาบักนั้นแล่นลงมาแล้วบ้านละบ้านซุ่มนี่หายห้องหายบ้านนี่ซุ่มบักเอกนี่ซุ่มเอ้ยไอ้คนตายแล้วมันว่า แต่ตำรวจบอกว่ารู้ตัวคนยิงแล้วนะคะ ชื่อว่านายโยเซฟจันดำ
คุณผู้ชมคะคนยิงอายุเท่าไหร่รู้ไหมคะสิบห้า
สิบห้าเองเหรอฮะ คนยิงอายุสิบห้าค่ะ
ก็อยู่ในพื้นที่อำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธรนี่แหละ
เดี๋ยวก็ต้องขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วก็จับตัวมาดำเนินคดี